เรื่องนี้เราตามความคืบหน้าให้ต่อนะคะกรณีที่วัยรุ่นสอง ฝั่งเนี่ยเขาไปเที่ยวงานไหมนาโพแล้วก็กลับมา
เขามีการดวนปืนกันสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าน้องที่เสียชีวิตเนี่ยกลายเป็นน้องผู้หญิงอายุสิบหกปี
นักเรียนชั้นม สี่ โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์น้องเสียชีวิต
น้องเป็นหญิงสาวที่อนาคตไกลสวยงามนะคะทีนี้เนี่ยประเด็นอยู่ที่ว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นพิธีชาปนกิจ ศพน้อง
แต่คุณพ่อของน้องถูกกักตัวที่ชนบุรีเนื่องจากว่ากลับมาจากไต้หวันต้องมีการถูกกักตัว
คอรันทีนใช่ไหมคะนี่คือบรรยากาศแต่ว่าพ่อเนี่ยไม่ได้มาร่วมงานศพ
กลายเป็นว่าต้องวีดีโอคอลมาค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ขอบฟ้ามันหลับตาและพอใจ ยิ่งก้าวตามตะวันยิ่งไกล เสียงหัวใจ มันบอกให้ฉันเลิกตาม โอ้
นี่แหละค่ะ พ่อนี่แทบขาดใจนะ ตัวอยู่ไทยแต่ว่าออกมาไม่ได้อะ
ส่งลูกทางวีดีโอคอลเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมบรรยากาศที่หน้าเมนวัดโพชัย
อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็บรรดาเพื่อนๆของน้องปอยเนี่ยมาร่วมส่งน้องปอย
ในงานชาปนกิจศพของน้องเป็นครั้งสุดท้ายมีการกล่าวคำอาลัย
แล้วก็ร่วมร้องเพลงที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเพลงตามตะวันเพลงนี้เป็นของ คุณหนุ่มกลา
พ่อของน้องปอยดูบรรยากาศไปพร้อมกันด้วยนะคะ
พ่อไม่ได้เดินทางมาร่วมงานศพน้อง
หลังจากที่เดินทางกลับมาจากไต้หวัน
ก็ทำตามกระบวนการของภาครัฐเขานะคะ

คือบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้า
ก่อนที่จะมีงานชาปนกิจศพในช่วงบ่ายเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมแม่ของน้องปอยเนี่ยได้มีการนิมนต์พระสงฆ์

เพราะเดิมเอาศพไว้ที่บ้านก็จะเรียกบ้านศพใช่ไหมคะ
ช่วงเช้าก็มีการทำพิธีทางสงฆ์
แล้วก็ญาติญาติเองก็นำโน้ตบุ๊กมาวางบริเวณหน้าโรงศพ
เพื่อที่จะวีดีโอคอร์ให้กับคุณพ่ออำนาจ
ได้เห็นบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าแบบนี้นะคะ
บรรยากาศพระมาสวดที่บ้านนะฮะ

วัดโพชัยห่างจากบ้านไปสักประมาณห้าร้อยเมตร

เป็นคนที่ร่วมเข็นร่างของน้องปอยที่อยู่ที่บ้าน

ไปจนถึงวัดบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้าค่ะ
จากนั้นก็เริ่มการประชุมเพลิงโดยการจุดลูกหนู
พอเพลิงเริ่มลุกไหม้แขกทุกคนก็ทยอยเดินทางกลับถูกไหมคะ
แต่แม่ของน้องปอยยังคงเฝ้ามองไฟที่ลุกไหม้
คือแบบไม่ละสายตาค่ะเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
พร้อมกับกอดตุ๊กตามีของน้องปอยเอาไว้อย่างแน่นเลยนะคะ
ทีนี้หลังจากนั้นค่ะสักประมาณบ่ายสามครึ่งนะคะ
เริ่มทำพิธีชาปนกิจระหว่างนั้นทีมข่าวก็ยังคงวีดีโอคอลนะ
ให้พ่อของน้องปอยได้ร่วมวางดอกไม้จันทร์ด้วย

แม่ของน้องปอยบอกว่าคือวันก่อนที่จะเผา
ปอยมาเข้าฝันเพื่อนสนิท
แล้วก็น้องปอยบอกเพื่อนว่าจะไปแล้วนะ
ปอยบอกเพื่อนว่าจะไปแล้วนะ
ระหว่างการวางดอกไม้จันทร์แม่เอ่ยคำลากับน้องปอยเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็บอกน้องปอยว่าขอให้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกนะครับ
ขอให้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกนะ
ส่วนพ่อก็ยังคงต้องวีดีโอคอร์ค่ะส่งน้องเป็นครั้งสุดท้าย
พ่ออำนาจบอกน้องปอยเป็นครั้งสุดท้ายว่า
พ่อรักหนูนะเกิดชาติหน้าฉันใด
ขอให้เรากลับมาเป็นพ่อลูกกันใหม่

คุณพ่อผมขออนุญาตถามว่าตอนนั้นที่ว่าเรา
เราให้คุณพ่อดูตอนจุดไฟแล้วก็ไปดูหน้าลูกตอนนั้น
ที่บอกว่านัดลูกเป็นครั้งสุดท้าย
ตอนนั้นแบบขอโทษนะความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงครับ?
ทั้งดีใจแล้วก็เสียใจ
ดีใจที่ได้เห็นหน้าเขา

หน้าเขาแบบไม่มีชีวิตโอ้ยมัน
รูปหน้าอกอยู่ตลอดเลยทั้งโอ้ยบอกไม่ถูก
ใจนะครับทั้งดีใจที่ได้เห็นเขาแต่แต่เสียใจที่เขาไม่มียังไม่มีเขาหมดลมหายใจไปแล้ว

เสียใจที่น้องจากไปแล้วแต่ก็ดีใจ

ว่าอย่างน้อยยังได้วีดีโอคอล

เป็นครั้งสุดท้ายนะคะทีนี้ก็ถามกันต่อว่า
เอ้าทำไมเลื่อนเลื่อนชาปนกิจศพน้องได้ไหม
ที่ไม่เลื่อนที่เผาตามกำหนดเดิมเนี่ย
เพราะมีความเชื่อว่าหากไม่เผาเนี่ย
วิญญาณจะต้องทนทุกข์ทรมาน
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยไม่ได้รอพ่อของน้องปอยเนี่ยนะคะ
ส่วนที่ต้องเผาเมนลอยเนื่องจากว่าเมนของวัดเนี่ย

ถึงแม้ว่าจะซ่อมบำรุงเสร็จแล้วก็ไม่สามารถเผาได้
เพราะชาวบ้านเชื่อว่าหากเสร็จแล้วเนี่ย
หากจะเผาศพแรกต้องเป็นศพผู้สูงอายุเท่านั้น

ใช่ทีนี้เราตามคดีให้ค่ะคุณผู้ชม
สำหรับคดีนี้เนี่ยก็ความคืบหน้ายังไม่เยอะ
เพราะว่าตำรวจเนี่ยตามจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สองคนนี่ค่ะ
คนสูงเนี่ยในไก่ส่วนคนเดินหลังเนี่ยในแก๊ป
แก๊ปเป็นมือยิงในไก่เป็นคนขับมอเตอร์ไซค์
ให้นายแก๊ปซ้อนนายแก๊ปยังคงปฏิเสธว่า
ไม่ได้ยิงน้องปอยนะคะตัวเองยิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วปืนที่ตัวเองใช้เป็นอาวุธปืนสั้นไทยประดิษฐ์
ขนาดจุดสองสองแต่กระสุนที่ไปฝังร่างน้องปอยเนี่ย
คือขนาดเก้ามิลลิเมตรก็ยังคงบอกแบบนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องเร่งดูกล้องวงจรปิด
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานตามจับกลุ่มที่เหลือมาให้ได้ค่ะ
นี่ฮะมันเกิดจากเรื่องของความคึกขนองอะนะ